เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ
มีพิธีไปเมื่อ สิบแปด นาฬิกาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของไทย
ลงมาจากที่ทำการพักเพื่อไทย
มาที่ด้านล่างนะครับได้เจอสื่อมวลชน
มีการทักทายกันด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
โดยบอกว่าตอนนี้พร้อมจะทำงานบริหารประเทศ
และบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลผสมปัจจุบันยังต้องพูดคุยเรื่องนโยบายของแต่ละภาคการเมือง
ที่มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยยืนยันว่าจนถึงขณะนี้
เรื่องการฟอร์มจัดตั้งคณะรัฐมนตรียังไม่เสร็จสิ้น
ยังอยู่ระหว่างการเจรจาแต่มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี
คุณเศรษฐายังพูดถึงภาพสวมกอดกับคุณอนุทินชาญวิรากูล
ที่เป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทยนี่ฮะตรงนี้นะครับวันนี้ได้เจอกัน
ตอนที่มาร่วมพิธีกันนะฮะ คุณเศรษฐาบอกว่าได้ขอโทษขอโพยกันแล้วนะ
หลังจากเสร็จศึกเลือกตั้ง ตอนเลือกตั้งจำได้ใช่ไหม ค่ะ
มันเคยมีกรณีปราศัย แล้วก็โพสต์วิวาทะหากัน
ระหว่างน้องหนูกับพี่นิดนี่นะฮะคุณเศรษฐาบอกได้ขอโทษขอโพยกัน
แล้วก็ได้ขอบคุณที่มีการถอนฟ้องในคดีความต่างกัน
ซึ่งคุณอนุทินก็พร้อมที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศในทุกมิติ
นักข่าวก็ถามว่าได้ข่าวว่าคุณเศรษฐาเนี่ยนายกเนี่ย
จะนั่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเองใช่หรือไม่
คุณเศรษฐาไม่ตอบนะฮะอมยิ้มแล้วทำท่ารูดซิปปากนี่
แล้วก็ตอบคำถามนักข่าวที่เป็นตัวแทนของประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัลแทน
เราก็ต้องมีการพูดคุยครับวันนี้ก็อยู่ในการ เป็นช่วงของการที่รวบรวมข้อมูล
นะครับในการที่จะถ้าเกิดพร้อม ได้รับการโปรดเกล้าแล้วก็จะเริ่มดำเนินทัน

ครับ คุณเศรษฐาครับกรอบครม.

นะครับให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลให้เกียรติ
ฝ่ายเจรจาแต่ก็คืบหน้าไปได้ด้วยดีครับ
จากนั้นคุณเศรษฐาก็ได้ตอบคำถามของสื่อต่างชาตินะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับพร้อมกับขอบคุณสื่อมวลชนนะฮะ
ก่อนจะเดินทางกลับนะครับ ซึ่งตอนที่ จะกลับออกจากพรรคเพื่อไทยนะฮะ
นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะครับก็ได้เจอกับกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาให้กำลังใจนะฮะ
มาส่งเสียงเรียกท่านนายกนี่นะฮะเสียงตะเกียเสียงตะโกนเรียกชื่อนายกเศรษฐานายกเศรษฐาเนี่ยนะฮะ
ดูดีๆครับต้องให้เกียรติตำรวจครับ ขวาครับขวาครับขวาครับ